เดี๋ยวพาไปคุยกับสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักกันบ้างดีกว่า
คุยกับแจ๊กกะลีนไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ววันนี้นะคะ

ฉันเหมือนเป็นแบบว่าเจ้าหญิงดิสนี่ คุยกับนก คุยกับจิ๊บจิ๊บได้นะคะ
คุณผู้ชมค่ะไม่ใช่มีแค่ดิฉันคนเดียวนะคะ
มีนางเอกด้วยนะคะที่เขาชอบเลี้ยงนกเหมือนกัน
เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าโอ้โหนี่คนนี้เลยนะคะ

มีโอกาสได้จอยกับเจ้านกแก้วสีขาวสวยงามตัวนี้แหละจ้า
เจ้าตัวเนี่ยลงคลิปขณะที่กำลังเล่นนกแก้วที่เธอเรียกว่าอีเกอร์

ก็ไปเที่ยวแล้วก็เจอนกนี่แหละนะคะ
นกแก้วก็น่ารักมากเลยให้ความร่วมมือนะจ๊ะ

ไอ้หยอกกับจิกเนี่ยอันนี้เก๊ต้องดูดีนะ

และชุดของเธอกับนกนะบอกเลยว่าแหม
เหมือนนัดกันมาจากบ้านเออขาวเหมือนกันเลยคุณผู้ชมค่ะ
แถมยังไงลีลาเนี่ยแต่ละคนไม่ธรรมดานะ
เจ้อเหนื่อยปะไม่เหนื่อยเหรอ

เต้นตามกันได้ด้วยคุณ
เนี่ยส่งมาไม่บอกเพื่อนอีกแล้วนะ

ไม่ได้มีแค่เกรสคนเดียวที่คุยกับนกรู้เรื่อง
ยังมีอีกคนนึงจันจิก็คุยรู้เรื่องเหมือนกันค่ะ
จันจิจันจิราค่ะเธอคนนี้มีเจ้านกเป็นสัตว์เลี้ยงเลยนะ
หนึ่งตัวไม่พอจ้ะขอสองไปเลยนะคะ

เราเนี่ยมักเห็นความน่ารักนะคะความสวยงามของเจ้านกน้อยกับสาวจันจิในไอจีบ่อยเลยนะคะถ้าใครตามเธอ
บางทีก็ไม่รู้จะโฟกัสที่คนหรือว่าโฟกัสที่นกดี
ดูแล้วน่ารักและสวยงามนะทุกส่วนเลยทั้งคนแล้วก็ทั้งนกนะคะ
เรียกว่าไม่น่ารักตรงไหนเนี่ยเอาปากกามาวงได้เลยนะ
นี่แถมยังมีอิริยบทที่นอนด้วยกันด้วยนะ
ใครว่าหมาใครว่าแมวขี้อ้อนนกก็ขี้อ้อนเหมือนกัน

บอกเลยว่าเธอคนนี้ผู้มาก่อนการ
เรื่องของการเลี้ยงนกค่ะนะบอกเลยว่านกตัวนี้ชื่อไข่หวาน
เออน่ารักดีคู่นี้ค่ะก็รักกันสุดนะ
ว่าสาวพริกจะทำอะไรหรือไปไหนเนี่ยก็มีไข่หวานติดตามด้วยตลอดเลย
อิริยบทของเธอกับไข่หวานเนี่ยค่ะบอกเลยว่าถูกแชร์ในไอจีมากมาย
นี่มีการจุ๊บแก้มจุ๊บปากกันด้วยใกล้ชิดยิ่งกว่าคุณตอสสินะอีกนะ

บอกเลยว่าสุดยอดเลยนะคะนะแต่ว่าอันนี้นกอยู่ในใจเนาะ

นะน้อง ใช่ค่ะตอบเป็นแฟนค่ะ ตอนเลี้ยงหมา
นกก็อยู่กับธรรมชาติก็ดีนะคุณผู้ชมนะคลายเครียดกันไป